มีคนติดตามเพิ่มอีกเป็นล้าน
คนนี้หรือเปล่าอาเธอร์นอรี่หรือเปล่า ใช่คนนี้เลยเขาเป็นนักยิมบราซิลค่ะเขาเรียกว่า หล่อใส คือตอนนี้ในโลกโซเชียลต้องแชร์กันแบบรัวๆเล ที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ หล่อมากหล่อแบบ
เกิดวันที่ สิบแปด กันยา สองห้าสามหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบห้า สัญชาติบราซิล
คนนี้เนี่ยเอาเขาเพิ่งอายุยี่สิบสองนักยิมเขาก็ไม่สูงมั้ง
ไม่แล้วเขาเป็นลูกครึ่งบราซิลญี่ปุ่นจริงค่ะ
หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าเขาอยู่ในครอบครัวนักกีฬาทั้งหมด
คุณพ่อเขาเป็นนักยูโดคุณแม่เขาเป็นนักว่ายน้ำค่ะ
สนับสนุนให้ลูกเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ

ต่อมาค้นพบว่าตัวเองชอบยิมนาสติกตั้งแต่สิบขวบ